คุณผู้ชมคะเห็นแบบว่าแม่ลูกแล้วก็แบบว่าสามีลูกเขยมันดูเข้ากันนะ
ส่วนบ้านนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าขอแค่เปิดใจ
ลูกรักใครแม่รักด้วยค่ะ
โตศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่าเคล็ดลับไร้ปัญหาแม่ผัวลูกสะพ้ายไม่มีให้หมดหัวแล้วค่ะถ้าพูดถึงแม่ลูกคู่ซีนะคะอีกคู่ของวงการยกให้เลยค่ะ
ลูกชายคนนี้ค่ะเสียงอบอุ่นละมุนเป็นพ่อไมโครเวฟ

เรียกได้ว่าไปไหนไปกันตลอดเลยนะจ๊ะ
โดยเฉพาะพากันถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ลงยูทงยูทูป
ถึงว่าจะอยู่คนละเจนนะแต่เป็นคุณแม่เขาแบบเป็นแบบ

คุณพี่นักข่าวของเราก็ไปถามเขา

แม่เป็นไงรับบทคุณแม่ห่วงลูกเบอร์ไหน

แต่พอรู้ว่าคบกับน้องไบร์ทพิชยธรรมแล้วก็โล่งใจ
เพราะว่าน้องไบร์ทเองก็เป็นคนน่ารัก
ทุกวันนี้ค่ะแม่โอ๋บอกว่าเคล็ดลับง่ายก็คืออะไรรู้ไหม
รักลูกสะพ้ายให้มากกว่าลูกตัวเอง

แค่นี้ไร้ปัญหาแม่ผัวลูกสะพ้ายค่ะ
ส่วนตอนนี้ถามว่าแม่โฟกัสเรื่องอะไร

นงานนี้หนุ่มโตจะพร้อมสารฝันให้คุณแม่หรือเปล่าไปดูแม่ลูก
เขาเมาส์กันหน่อยจ้า ลูกสะใภ้คนนี้ฮะ เขาน่ารักมาก
แม่ฝันทุกวันเลยบอกเอ๊ะเมื่อคืนแม่ก็ฝัน

ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเหงาก็เปิดแอปช้อปปิ้งก่อน

เดี๋ยวกดให้ เคล็ดลับการเอาใจก็คือกดซื้อของให้คุณแม่แทนแม่
เวลาแบบใช้ชีวิตเราโตแล้วเลี้ยงลูกมา

ส่วนแม่เองก็มีชีวิตของแม่เหมือนกัน

เออมีสังคมของแม่สัปดาห์ละห้าวันเท่านั้น

บอกเลยว่าน้องไบท์เนี่ยเป็นความสดใสเลยนะ